คุณผู้ชมคะมาให้กำลังใจร็อกเกอร์หนุ่มกันหน่อยนะคะ
เขาวิ่งกรุงเทพบางสะพานระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตร

กำลังใจเยอะค่ะตลอดสองข้างทางนะคะ

ซื้อเครื่องมือแพทย์ยอดทะลุ ยี่สิบ ล้านบาทแล้วนะคะ
บอยโลโมโซนิกเดย์ไทเทเนียม
ร่วมวิ่งในโครงการ เก้า คนละเก้า
วัน สี่ร้อย กิโลเมตร กรุงเทพบางสะพาน
เพื่อระดมทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ขาดแคลนให้กับโรงพยาบาลบางสะพาน
การวิ่งวันที่ ห้า ของหนุ่มตูนออกสตาร์ทตั้งแต่เช้ามืดค่ะ

ผ่านอุทยานสิรินธรเข้าสู่อำเภอหัวหิน

ตลอดสองข้างทางก็มีประชาชนจำนวนมากนะคะ
คุณผู้ชมคอยให้กำลังใจแล้วก็บริจาคเงินสมทบทุน
ก้อยรัชวินแฟนสาวก็ตามไปด้วยนะคะ

แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกับประชาชนที่มาร่วมบริจาคเงินอย่างไม่ขาดสาย
คุณก้อยก็บอกว่ารู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันมากนะคะ
ที่มาถึงหัวหินบ้านพ่อตรงกับวันที่ห้าธันวาคมพอดี
ซึ่งก็ขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยเหลือและร่วมกันบริจาค
ทำให้เกิดความมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จ
ตูนมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ

ตามที่ตั้งใจเอาไว้ในการวิ่ง สี่ร้อย กิโลเมตร
คุณตูนนำทีมศิลปินแสดงความอาลัย
หน้าพระบรมรูปในหลวงราชการที่เก้าด้วย
ที่หน้าวังไกลกังวลจังหวัดประจวบคิริขันธ์ค่ะ
เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย
คุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธา

บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาบางสะพาน
ชื่อบัญชีโครงการเก้าคนละ
เพื่อโรงพยาบาลบางสะพาน

เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นสองข้างทางเขาก็บริจาคกันคนละเล็กคนละน้อย
กอดศิลปินในดวงใจด้วยนะคะ

นอกจากนี้เองเนี่ยทางผู้ที่ดูแลเขาก็มีคำแนะนำเหมือนกัน
คือเข้าใจว่าด้วยความรักอยากจะให้กำลังใจ
แต่ว่าถ้าเป็นไปได้อยากส่งกำลังใจ
ห่างเพราะว่าบางทีเรานักวิ่งวิ่งอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ถ้าเกิดหยุดกระทันหันจะส่งผลต่อระบบร่างกาย
การปรับสภาพด้วยต้องระมัดระวังต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ
ส่งกำลังใจให้ด้วยรอยยิ้มเสียงเชียร์

นี่คือโครงการดีๆที่อยากจะให้ทุกคนนั้นได้มีส่วนร่วมกัน